ดูเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนไปดูที่สองจังหวัด
ก็คือนครพนมกับฉะเชิงเศร้านะครับ
เอาล่ะที่เห็นถกเถียงกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นเป็นเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์ที่ประทับร่างทรงหญิง
แล้วก็มีการชักกระตุกแล้วก็แสดงตัวว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
คนหนึ่ง ร่างทรงคนหนึ่งเขาบอกว่าต้องการอาศัยมาอยู่อาศัยในวัดท่าดอกแก้วเหนือ
ตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมแห่งนี้เพื่อให้โชคให้ลาบ
ซึ่งก็คุยกันมาคุยกันไปเนี่ยนะเขาบอกว่ามีเงื่อนไขด้วย
อยากได้ชุดขาวและเครื่องสักการะบูชาครับ
ส่วนตัวร่างทรงอีกคนนึงก็ตอบโต้กันไปมาสักพักก่อนที่เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์จะออกจากร่าง
เขียนเลขมงคลใส่กระดาษที่เห็นเมื่อสักครู่นะ

เขียนเลขเอาไว้ให้ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียเขาว่าอย่างนั้น
แต่ถ้าใครยังเห็นไม่ชัดคุณผู้ชมที่ดูแล้วแหม่มันแวบเดียว
เรามีภาพช้าให้ดูแบบชัดว่าเลขอะไรที่เขาเขียนลงไปนะครับ
เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมโทรเข้ามาในรายการบอกว่า

นี่ไงขอแบบแช่เอาไว้ชัดว่ามันคือเลขอะไร
งั้นเราขึ้นภาพนี้ทั้งรายการเลยไหมคุณ
น้องใบตองช่วยผมหน่อยมันเลขอะไรเนี่ย

ถ้ารู้ก็ซื้อแล้วล่ะ
จังหวัดจันทบุรีไปดูกล้วยแปลกที่เขาบอกว่า
ออกลูกออกผลมากลางต้นเลยครับคุณผู้ชมครับ
และเมื่อเราเจอกับผลผลิตแบบนี้ที่ออกมากลางต้นแบบนี้แบบไม่เคยเจอ

ใช่ครับเป็นคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเลยนะครับ

ที่บอกว่าออกลูกมากลางลำต้น

ชาวบ้านก็แห่กันไป
ขอโชคลาภจากต้นกล้วยไข่ประหลาดต้นนี้

บอกว่าแทงเครือออกมาจากกลางลำต้นเลย
ภายในสวนของนายวิสิตพิทักษ์ผล
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

เขาเล่าว่าก่อนที่จะพบต้นกล้วยต้นนี้

เห็นพญานาคตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับ

รุ่งเช้าตื่นมาไปดูพืชผักสวนครัว

เห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งแปลกประหลาดกว่าต้นอื่น
นี่แหละมีลูกแทงออกมากลางต้นเลยนะครับ
ตัวเองเลยมั่นใจว่าเป็นต้นกล้วยมงคล
แล้วก็ไม่พลาดนะครับที่จะนำผ้าสามสีไปผูกเอาไว้

เพื่อพญานาคในฝันนั้นจะมาให้โชค
ส่วนเพื่อนบ้านนะครับก็มาให้กำลังใจครับ
เต็มบ้านไปหมดมาดูต้นกล้วยประหลาดนี้แหละครับ

นับเลยว่าผลกล้วยที่แทงออกมากลางลำต้นเนี่ย

เขาว่ากันว่านับได้สี่สิบห้าลูก
ลูก ใช่ไม่ขาดไม่เกิน

เดี๋ยวค่อยมานับใหม่วนภาพอีกรอบแล้วก็นับใหม่
ไม่ต้องวนแล้วไม่ต้องวนแล้วล่ะ
แค่นี้เราก็บอกไม่รู้จะบอกกี่เลขแล้วเนี่ย
ไปกันที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์คำชโนธนะคะ
ที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ประชาชนเนี่ย
แห่กันไปขอเลขเด็ดในช่วงปลายเดือนแบบนี้กันเยอะมากเลย

ห้ามนำแป้งไปโรยบริเวณต้นคำชโนธหรือว่าต้นมะเดือบ้าง
โยนเหรียญลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ้าง

แต่ประชาชนก็ยังคงไม่สนใจค่ะ
นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านก็นำแป้งฝุ่นไปทาที่ต้นชะโนดกันนะคะ

เพื่อที่จะขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
หลังจากที่ไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธในคำชโนธบ้านโนนเมืองตำบลใน
ขออภัยนะคะตำบลบ้านเมืองอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีกันเรียบร้อยแล้ว

ก็เลยมีการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นตัวช่วย
เพื่อที่จะได้จับภาพกันอย่างชัดเจนมากขึ้น

ประมาณว่าเอาไปให้คนที่บ้านดูด้วยใครไม่ได้มาเอาไปฝาก ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สาม